ส่วนเรื่องนี้สาวก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกัน

ให้ขนตายาวให้ขนตาหนา

เพราะว่าถ้าใช้กาวที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ย
ก็อาจจะเจอสภาพแบบนี้
แล้วก็บาดเจ็บได้นะคะ
กาวต่อขนตาเนี่ยคือมันก็จะติดแน่นเลย
แต่ถ้ากาวไม่ได้มาตรฐานมันจะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ

เจ้าของร้านต่อขนตานะคะ

เอาภาพของลูกค้าคนหนึ่งเธอมาโพสต์ไว้
ที่เห็นเป็นก้อนเนี่ยคือกาวต่อขนตา

คือเวลาต่อขนตาเขาจะมีกาว
แล้วก็จิ้มขนตานะคะทีละเส้นหรือทีละช่อ
เอาไปต่อกับเอาไปวางไว้ตรงหนังตาของเรา
มันก็จะใช้กาวพิเศษเฉพาะ
สำหรับการต่อขนตาโดยเฉพาะนะคะ
แต่อันนี้นะคะมันเป็นกาวเหมือนกับกาวที่ไม่ได้มาตรฐาน
มันก็จับกันเป็นก้อนที่เปลือกตาของลูกค้า
แล้วสังเกตดูเปลือกตาของลูกค้าก็บวมด้วย
คือมันสัมผัสกับผิวหนังของเปลือกตา
ถ้ามันเป็นของที่มันไม่ใช่ไม่ถูกต้องไม่ได้มาตรฐาน
คราวนี้มีปัญหากับผิวหนังนะคะ
เธอเล่าบอกว่าเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านแล้วบอกช่วยเอาขนตาปลอมออกให้หน่อย
ต่อมาจากร้านข้างนอกร้านอื่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ทางร้านเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเอาขนตาปลอมออกให้ลูกค้าทั้งหมด
คือเวลาเจออย่างนี้ดึงออกเองก็ไม่ได้นะคะ
เพราะกาวมันจะแน่นมากขนตาเราจะหลุดไปด้วยเลยต้อง
ต้องใช้น้ำยาพิเศษในการที่ร้านเขาจะมีเนี่ยให้เอาออกนะคะ
ก็ต้องไปทำที่ร้านเธอก็ใช้เวลาสิบห้านาที
เธอเธอบอกว่าเธอคาดว่าขนตาลูกค้าที่เป็นแบบนี้
น่าจะมาจากสองอย่างคือใช้กาวที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้เขานะคะ
แล้วต้องโคนขนตาเนี่ยเป็นขนตาแบบสำเร็จรูป
เวลาไปเจอกับกาวที่ไม่ได้มาตรฐานมันก็จะเป็นก้อนอย่างที่เราเห็นนะคะ
ลูกค้าเนี่ยอาจจะตัดสินใจทำเพราะว่าราคาไม่แพง
แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยขนตาที่ต่อมาค่อนข้างหนา
ถ้าเป็นแบบนี้ร้านอื่นที่ใช้วัสดุดีที่ได้มาตรฐาน
ราคามันจะสูงมันจะไม่ได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทแน่ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับใครที่จะต่อขนตา

เพราะฉะนั้นก็ขอให้เลือกร้านที่ได้มาตรฐานด้วยนะคะ